ป้องลูกและเมียตัวเองนะกินข้าวกันอยู่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
จู่ครับได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดดังปั้ง
หลังจากนั้นกระจกอะเศษกระจกเนี่ยมันกระจายมาโดนฮะ
บาดเจ็บกันเลยแล้วใครเป็นคนทำตามเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
คือเสียงสัญญาณรถนี่คือดังยาวเลยครับ
แสดงว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนแรงมากนะเอาดูอีกครั้งคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาครับนี่นะฮะ นี่ภาพจับได้ไว้ตอนสองทุ่มนิดๆครับ
ลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ตอนต้นอีกสักครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังขึ้นครับ
ดูนะฮะเมื่อวานนี้อันนี้คือตอนที่เขาขี่ผ่านไป
แล้วปั้ง รถดัง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ขี่ย้อนกลับมาคุณผู้ชมครับ
ทุ่มโดยประมาณเมื่อวานนี้บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบนะครับสามคนพ่อแม่ลูกที่อยู่ในบ้าน
นั่งกินข้าวกันบาดเจ็บนะครับนายอำพรอายุสี่สิบแปด นางสาวสุมาลีอายุสี่สิบ
แล้วก็ลูกสาวครับอายุแปดขวบเองอะ โดนสะเก็ดระเบิดแล้วเศษกระจก
พอระเบิดมันทำงานปั๊บมันโดนกระจกกระจกแตกมันกระเด็นมาโดนร่างกายของพ่อแม่ลูก
ส่งรักษาโรงพยาบาลครับ แล้วก็มีรถเสียหายด้วยมีรถเก๋งหนึ่งคัน
มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันถูกแรงระเบิดตำรวจไปตรวจสอบทันทีครับ
ในเบื้องต้นครอบครัวนี้ยืนยันไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
เป็นหน้าที่ของตำรวจสภเมืองชนบุรีต้องเร่งตรวจสอบ
ในวันนี้เราลงพื้นที่ครับก็ไปไล่เช็คข้อมูลไปได้ภาพจากวงจรปิดเพิ่มเติมครับ
นาทีคนก่อเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้าน
เดี๋ยวลองดูภาพไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับขี่เสร็จปั๊บลักษณะเหมือนขี่วน
วนอยู่หน้าบ้านหลังที่เกิดเรื่องแล้วก็วนกลับมาเพื่อปาระเบิด
นี่ฮะคุณผู้ชมหลักฐานที่เราเห็นกันไป หลังจากนั้นครับคุณผู้
ชมหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จแล้วแล้วตอนนี้ก็ยังเร่งตาม
ตัวอยู่เนี่ยนะฮะเราไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าได้
ยินเสียงดังเหมือนกับระเบิดเหมือนกันนะแล้วมารู้อีกทีอ้าว
มีคนเจ็บด้วยเนี่ยมีวัยรุ่นผู้ชายสองคนขี่และซ้อนพากัน
ออกไปครับนี่คือข้อมูลจากพยานบุคคลนะฮะ คุณอัพจิรายุทธ
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเรื่องอ้าวคุณ
อำพรเล่าให้ฟังครับหลังจากไปให้การกับตำรวจ หัวค่ำเมื่อ
วานนั่งกินข้าวกับลูกเมียอยู่จุดที่นั่งห่างจากกระจกแค่
ไม่กี่เมตรเดินไม่กี่ก้าวถึง ด้วยระยะที่มันใกล้ด้วย
แหละครับพอกระจกมันโดนแรงจากระเบิดมันเลยกระเด็นมาโดน
ร่างของพ่อแม่ลูกฮะ เมียกับลูกสาวไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่
ตอนนี้ทุกคนขวัญภาวะจิตตกแล้วเครียดไม่กล้าอยู่บ้าน
ครับเพราะไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือ
เปล่าไม่รู้จริงนะว่าฝีมือใคร ส่วนตัวทำอาชีพขับรถ
ขนส่งสินค้าแล้วไม่เคยทะเลาะกับใครเลยก่อนหน้าจะเกิด
เรื่องก็ไม่ได้มีคนแปลกหน้าเข้ามาหาที่บ้านก่อนไม่ได้
มีใครมาส่งสัญญาณเตือนใดโอ้โหคุณดูหลังคาสิครับ นี่รุนแรงมาก
นะเนี่ย คือเมื่อกี้เราเห็นเนี่ยภาพข้างล่างนะบน
พื้นตรงรถเนี่ยพังแล้วนะนี่โอ้โหไปถึงหลังคา
แล้วที่กำลังล้างอยู่นี่คือคราบเลือดด้วยนะฮะ

ตอนนี้ทุกคนหวาดภาวะไปหมด
ก็ยัง หวาดหวาดครับไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่ ครับ
และขออัปเดตอาการบาดเจ็บของลูกสาวกับภรรยาหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติครับหายแล้วเขาผ่าผ่าออกแล้ว
มีความเป็นกังวลไหมว่าหลังจากนี้ว่าเขาจะกลับมาอีกหรือว่ายังไง
ก็กังวลอยู่ครับ คิดเครียดอยู่

ก่อนหน้าจะเกิดเหตุมีใครมีคนมาป้วนเปี้ยนหน้าบ้าน

เห็นไหมฮะสีหน้าของคุณอำพรระหว่างให้สัมภาษณ์
เมื่อกี้นี้คือเขาจะคิ้วขมวดคือพยายามคิด
ค่ะ ทะเลาะกับใครหรือเปล่ามีเรื่องกับใครหรือเปล่า อื
นี่ครับลูกชายคุณทิติวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ด

ก็คือน้องสาวนั่นแหละฮะน้องแปดขวบนั่นแหละ

เขาบอกเลยว่าตอนนี้อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่รู้ว่าขู่หรือกะเอาให้ตายนะฮะ จนกว่าจะ จับได้ ไม่มีครับ ไม่มี
เพื่อนบ้านทุกคนยืนยันเสียงเดียวกันว่าครอบครัวนี้
เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานแล้วไม่เคยมีทะเลาะกับใคร

เลยไม่รู้จริงว่าคนก่อเหตุทำทำไม

คุณขี่รถวนไปวนมาแล้วคุณก็มาปลาระเบิดตู้มเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้สพเมืองชนบุรีกำลังไล่เช็ควงจรปิด
จากจุดนี้ที่เห็นจะไปไล่เช็คเส้นทางเพิ่มเติม
ตรวจสอบเบื้องต้นระเบิดที่ใช้ไม่น่าเป็นระเบิดปิงปอง
คาดว่าเป็นระเบิดมือลูกเกลี้ยง
อยู่ระหว่างพิสูจน์ยืนยันเพิ่มเติมนะครับ

นี่ครับนี่มีคนเห็นเขาด้วยนะ

ดังนั้นคุณตำรวจต้องได้หลักฐานเหล่านี้แล้วในมือผมเชื่อแบบนั้น
และหลังจากนี้คงจะจับคนร้ายได้ในที่สุดนะฮะ

ติดตามกันต่อเรื่องนี้จนกว่าจะจับคนร้ายได้ครับ
ไม่งั้นเจ้าบ้านนี้ไม่กล้าอยู่บ้านแน่นอนนะฮะ

ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปปาระเบิดใส่บ้านใครก็ได้นะ